มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกนะคะ
รถกระบะเนี่ยชนกับรถเก๋ง สองคันชนกันนะคะครับ
กู้ภัยก็มาช่วยเพราะว่ามีคนได้รับบาดเจ็บอยู่พยายามจะนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในรถคู่กรณีนี่แหละค่ะออกมาจากรถ
แล้วก็เห็นกู้ภัยเขากำลังช่วยฝ่ายตรงข้ามอยู่ก็เอะอะโวยวายจนเป็นเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ

ผมได้ยินผมเลยเดินเข้าไปถามว่า
อะไรนะครับพี่กู้ภัยไหนนะทำร้ายพี่
กู้ภัยข้างร้านเหล้าเนี่ย มันถีบผมสองครั้ง
ผมเลยบอกว่าคนนั้นน่ะชื่ออะไร
เขาเลยเอ่ยนามมาตึ๊ดผมเลยบอกไปว่า
ไม่มีคนในกู้ภัยผมคนชื่อนี้ไม่มี
เขาก็เลยเถียงผมอีกผมก็เลยโต้กลับไปว่า
ผมเนี่ยอยู่มาจะสี่จะสี่ห้าปีแล้ว
ผมยังไม่เคยได้ยินคนชื่อนี้เลย
แล้วทีนี้ก็เถียงกันออกมาตามคลิปแล้วครับพี่
ผลักอกกันไปผลักอกกันมาครับแต่
แต่ก็ไม่ได้มีการชกต่อยอะไรกันครับ
น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่พี่เขาจะดื่มเหล้าเข้าไปแล้วนะคะ

พอลืมตามาอีกทีนึงเจอกู้ภัย
คิดว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามก็เลยมีปัญหาแบบนี้ค่ะ

ที่เป็นหนึ่งในที่เกิดเหตุรถรถชนกันนะคะเนี่ยค่ะก็บอกว่าเขา
กู้ภัยเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ชายคนนี้นะคะ
เดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ